สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแจ๊กกะลีนมาอยู่ที่นี่เลย
นี่ พี่เป๊ก จริงๆนี่คือเขามาอัดเพลงหรือมาทำกิจกรรมอะไรกันไม่รู้นะคะ
ศิลปินมากมาย มีอิงค์วรันธรนะคะ แล้วก็มีพี่แบงค์วงแคส

นี่ทำอะไรคะ เป็นไง
เห็นตอนนี้เขากำลังคิดกัน อันนี้

วันนี้มางาน ลีโอเพรูลีโอเพรูนะฮะ

นี่พี่ อ้า Face shield ครับ

ไม่มี
อันนี้พี่แบงค์พี่แบงค์หล่อจัง อะไรครับ

เราสัมภาษณ์ค่ะ

เกะ เฮฮาหน้าทองอะค่ะนายเอ็นเตอร์เทน อ๋อเกะกะ

อันนี้เปล่าตรงกองถ่ายช่องสามที่ชอบดูพี่พุดเดิ้ล

เอ้า นี่อุตส่าห์ใส่สีชมพูนึกว่าจะให้ใส่สีชมพู

ได้เร็ว ได้เลย ห้านาทีได้เลย นี่เขาได้เลย พี่เป๊ก

หรือว่ามันตกจริงนะคะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าแฟนเพลงหนุ่มๆ
สวยจังเลย ดีใจด้วยนะ

ต้องมาอีกเหรอ เขาไม่ได้รู้กันหมดประเทศแล้วเหรอ
แต่เคยไปมาลดีฟกับอิง อืม

ตั้งแต่สนามบินให้อิงโพสต์เยอะมากแบบว่า
เอ็งวิ่งตรงนี้หน่อยแล้วก็โทรโทรโทรนึกออกปะ

เปิดมาไม่มีฟิล์ม เปิดมาไม่มีฟิล์ม
ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิถึงมาลดี
ค่ะก็เลยต้องถามก่อนว่าใส่ฟิล์มหรือยัง

ไม่ได้รูปแน่นอนเพราะพี่เป๊กไม่ใส่ฟิล์ม